ส่วนที่กำแพงเพชรค่ะมีเหตุสลดเกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ
คนขับรถคีบอ้อยปรากฏว่ารถพลิกคว่ำ
แล้วก็ทำให้คนขับเสียชีวิตนะคะ
แต่ว่ารถคีบอ้อยคันนี้เขาดัดแปลงจากรถตัก
ดัดแปลงเป็นรถคีบอ้อยแล้วรถสภาพคือเก่ามาก

เจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่านี่น่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุนี้
คือเผลาหลุดออกมาเลยอะค่ะแล้วก็ทำให้รถพลิกแบบนี้เลย
ก็เลยเตือนนะคะว่ารถเวลาที่ใช้ในการทำงานลักษณะแบบนี้
ถ้ามันเก่ามากหรือเป็นการดัดแปลงอย่างไม่ถูกต้องมันอันตราย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเช้านี้เองค่ะคุณผู้ชม
ตำรวจสพเมืองกำแพงเพชรได้รับแจ้งนะคะ
ว่ามีรถคีบอ้อยพลิกคว่ำแล้วก็ทับคนขับเสียชีวิตคาที่
ในพื้นที่หมู่สี่ตำบลสะแก้วอำเภอเมืองกำแพงเพชรค่ะ
ที่เกิดเหตุตรงนี้เป็นถนนทางเข้าไร่อ้อยของชาวบ้านนะคะ
ข้างทางก็มีรถตักสีเหลืองดัดแปลงสภาพเป็นรถคีบอ้อย
ด้านท้ายดัดแปลงบรรทุกถังฉีดยาสารเคมี
ล้อด้านหน้าซ้ายเนี่ยหลุดนะคะแล้วก็ฉีกขาดออกจากตัวรถเลย
เสียหลักพลิกแบบนี้ครับแล้วก็ข้างตัวรถด้านซ้าย
ก็มีผู้เสียชีวิตติดอยู่อะค่ะนอนหงายอยู่
นายสมศักดิ์พาสมบูรณ์อายุสามสิบห้าปีก็เป็นคนขับรถคันนี้แหละค่ะ
ถูกรถพลิกแล้วก็ทับแล้วก็เสียชีวิตในจุดเกิดเหตุ
เดี๋ยวเราทำเป็นภาพกราฟิกให้ดูนะคะว่าเหตุการณ์เป็นลักษณะไหนยังไง
คือตอนเช้าเนี่ยผู้ตายเขาขับรถคันนี้
ไปฉีดยาอ้อยเนี่ยค่ะห่างจากจุดเกิดเหตุไปสองกิโลพอ
ไปถึงจุดเกิดเหตุเพลาล้อด้านซ้ายหน้าหักนะคะแล้วก็หลุด
เนี่ยค่ะ ล้อนี้เพลาหักเลยแล้วก็หลุดไปเลย
ทำให้รถเนี่ยพลิกคว่ำแล้วก็ตะแคงไปทับคนขับ
แบบนี้ค่ะแล้วก็ทับไปเลยเนี่ยเสียชีวิตคาที่แบบนี้

ความคืบหน้าเรื่องนี้นะคะทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุ
เป็นเส้นทางเข้าไร่อ้อยนะคะที่เป็นถนนลาดยาง
เป็นช่วงรอยต่อกับถนนลูกรังด้วยมีร่องรอยของคราบน้ำมันเครื่อง
จากเหตุการณ์นี้ค่ะทีมข่าวก็ไปดูสภาพรถคีบอ้อยคันที่เกิดเหตุนะ
สภาพรถก็คือล้อหน้าด้านซ้ายหลุดฉีกขาดออกจากตัวรถก็คือเพลาหลุดนะคะ
จากการสำรวจก็คือรถคันนี้เป็นรถตักข้าวหรือรถตักสาย ช่วงลำตัวก็เอียงนะคะ
แล้วก็หมุนได้มีการปรับเปลี่ยนดัดแปลงสภาพให้เป็นรถคีบอ้อย
ทางเจ้าของไร่อ้อยก็นำรถคันเสียหายคันนี้มาเก็บไว้ที่โกดังเก็บรถของไร่อ้อยเรียบร้อยแล้ว
ลูกชายเจ้าของไร่อ้อยให้ข้อมูลแบบนี้นะคะนายเริงวุฒิพักขภูมิพิสูจน์อายุสามสิบห้าปี
บอกว่ารถคันนี้ซื้อมาจากจังหวัดราชบุรีเขาดัดแปลงสภาพรถมาเป็นรถคีบอ้อยแล้ว
ตอนซื้อก็ดัดแปลงมาเรียบร้อยแล้วเขาไม่ได้เอามาดัดแปลงเอง
ก่อนหน้านี้รถคีบคันนี้เป็นรถตักข้าวมาก่อนค่ะแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนสภาพมาเป็นรถคีบอ้อยพร้อมขาย
ใช้มาห้าปีแล้วแล้วก็มีการดัดแปลงเพิ่มอีกนะคะ
ใส่ถังบรรทุกน้ำเพื่อใส่สารเคมีฉีดสารเคมีในไร่อ้อยที่มีอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย ไร่อะค่ะ
ด้านหลังเขามาดัดแปลงเพิ่ม ซึ่งผู้เสียชีวิตเนี่ยทางครอบครัวในฐานะเจ้าของไร่อ้อยก็จะรับผิดชอบในเรื่องของการจัดการงานศพนะคะ
แล้วก็จะดูแลครอบครัวของผู้เสียชีวิตต่อไป

คาดว่าน่าจะเร่งรอบมากกว่า เร่งรอบทำให้เพลาหมุนเร็วขึ้น
มันปั่นเพราะกำลังเครื่องมันไม่เร็วหรอก แต่ว่ามันทำให้ไอ้ตัวเพลาอะมันปั่นแรงขึ้นอย่างนี้
ที่ผม หรือว่ารถเป็นรถอ่าเป็นรถตักตักตักข้าวอะไรอย่างเงี้ย

ตอนที่ผมซื้อมาคือเขาแปลงเป็นรถคีบมาแล้ว
นะเรื่องของการตรวจสภาพการดูแลรักษาด้วยนะครับว่ามันสมบูรณ์มากน้อยขนาดไหนขณะใช้งานนะครับ
เรื่องนี้นายเมธีนพิกุลซึ่งเป็นหัวหน้าตรวจสภาพรถ
ของสำนักงานขนส่งจังหวัดกำแพงเพชร
บอกว่ารถลักษณะที่เกิดเหตุเป็นรถที่มีการดัดแปลงสภาพจากรถตักข้าว
มาต่อเติมให้เป็นรถคีบอ้อย
ทำให้สัดส่วนของตัวรถไม่ได้มาตรฐานนะครับ
และรถลักษณะดังกล่าวไม่ได้มีการตรวจจากสำนักงานขนส่งอยู่แล้ว

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคาดว่ารถดัดแปลงคันดังกล่าว
น่าจะมีอายุการใช้งานที่นานแล้ว
และขาดการดูแลบำรุงรักษาในช่วงล่าง
บริเวณช่วงล่างของรถเนี่ยไม่ได้ดูแลนะครับ
ในจุดเกิดเหตุยังเป็นลักษณะคล้ายกับเป็นหลุมด้วย
ผิวทางไม่เรียบทำให้ตอนที่รถวิ่งไป
รถเกิดการกระแทกจนเพลาล้อหลุดออกมา
แล้วก็เกิดการพลิกคว่ำเกิดเหตุสลดเกิดขึ้น
คนนี้เขา ขับไว การขับไวรถตักเนี่ยคือรถพวกนี้จะออกแบบให้ขับช้า

ถ้าขับไวปั๊บเนี่ย อุปกรณ์ต่างๆ ซึ่งเป็นอุปกรณ์เก่าแล้วเนี่ยอาจจะเกิดการสึกหรอขึ้นได้ครับ ส่วนบรรยากาศงาน
ศพ นะครับก็ผู้ตายก็ ทางญาติก็ตั้งศพบำเพ็ญกุศลอยู่ที่วัดศรีโพสวัสดิ์ตำบลสระแก้วอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ
ตอนนี้ญาติได้นำศพใส่ไว้ในโรงเย็นนะครับแล้วก็จะจัดงานตามประเพณีกันต่อไป
อืมเนี่ยค่ะก็หลายอย่างทั้งรถดัดแปลงไม่ได้มาตรฐานด้วยไม่ได้สัดส่วน
รถเก่าด้วยขับเร็วด้วยสภาพถนนตรงนั้นด้วยนะคะ